ครับมาดูเรื่องของสุนัขหายกันบ้างดีกว่า
ค่ะน่าสงสารมาก น่าสงสารมากนะครับสองสามี
ภรรยาชาวจังหวัดชนบุรีเขาขึ้นป้ายใหญ่เลย
ประกาศตามหาน้องสุนัขของเขานะหายไป
บอกใครพบเห็นสุนัขพันธ์ชิสุแบบนี้นะครับ
ชื่อน้องโกโก้นะครับหายไปนะครับ
ก็สามารถที่ติดต่อได้นะครับ
เพราะว่าคุณพี่เจ้าของเนี่ยคือคุณพี่จรุงศักดิ์แทร่เตี๋ยวนะครับ
ตำบลพนัฐนิคมอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีนะครับ
ตามหาเจ้าโกโก้สุนัขพันธิสุเพศผู้วัยห้าเดือน
หายไปตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยายนนะครับ
โดยเจ้าของเขาบอกว่าในวันที่เจ้าโกโก้หายไป
ได้ปล่อยให้เขาไปฉี่ข้างบ้าน
หลังจากนั้นประมาณ สิบ นาทีโกโก้หายไปเลย ไม่ยอมกลับมาเลยนะครับ
ตั้งแต่เจ้าโกโก้หายไปตัวเองและภรรยาแล้วก็ลูกสาว

ภรรยาร้องไห้ทุกคืนเลยเป็นความผูกพันนะครับ
เพราะเวลานอนเนี่ยก็ต้องนอนด้วยกันทุกคืนนะครับ
ขอให้คนที่อาจจะจับหรือว่าเจอเจ้าโกโก้เนี่ยนะครับ

มอบเงินให้กับผู้ที่นำมาคืนด้วย สองหมื่น บาททันที
แล้วก็ถ้าใครที่จับไปก่อนหน้านี้
หรือคิดจะเอาไปเข้าไปเลี้ยงขอมาคืนเจ้าของเถอะนะครับ
เจ้าของจริงเขาไม่ติดใจเอาความใดนะครับ

ทำให้พบเจ้าโกโก้ก็จะมอบเงินให้จำนวน ห้าพัน บาททันที
เป็นความรักความผูกพันเราเข้าใจนะ
เหมือนคนหนึ่งในบ้านแล้วหายไป

ถ้าใครเจอนะคะเอาไปคืนด้วย

เพราะว่าเขาไม่ได้ติดใจเอาความอะไร นะคะใช่ นะครับ